โอ้ โห บอก บอก ชื่อกันไปเลยดีกว่าจะ
ครับร้านต้มยำหัวปลาร้อยเอกบรรเทา
จดตามนะจดตามนะ ที่นี่นะฮะมีทั้งต้มยำน้ำข้นน้ำใส
ชื่อร้านก็บอกอยู่แล้วต้มยำหัวปลา หัวปลาจริง
แล้วเนื้อปลาก็มีนะไม่ใช่แค่มีแต่เนื้อนะ
พุงปลา เนี่ยอันนี้สุดยอด
เด็ดมากเลยไข่ปลาเนื้อปลา
ต้มยำทะเลรวม กุ้งหอยปลาหมึกมาเพียบแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แล้ววันหนึ่งเขาใช้วัตถุดิบรวมแล้วนะเกือบ

ดูเอาละกันเมื่อสักครู่ไข่ปลา

ปลาช่อนไข่ปลายี่สก
บอกเลยว่าแต่ละอย่างมันแน่นโอ้โหแน่นคัก

อะคุณชิสาก่อน ต้มยำที่คุณชื่นชอบจะเป็นน้ำใสหรือน้ำข้น ค่ะ
ชอบต้มยำน้ำใสใส่ปลาแล้วก็มะเขือเทศ

บอกละเอียดนิดนึงคุณจะได้ซื้อมาให้ถูก
คุณดาวสุภัสรา คุณจะข้นหรือคุณจะใส ค่ะ
ต้มยำน้ำข้นใส่ใส่ไข่ปลาแล้วก็ใส่เห็ดด้วย
ถ้ามีเนื้อปลานิดนึงมาก็ดีนะคะ
เอาแค่ข้นหรือใส ข้น
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ อ๋ อ แบบนี้ คน อุ้ยยังไม่

บางคนอาจจะไม่ชอบหัวปลาก็แล้วแต่แต่บางคนชอบทานหัวปลาเพราะมันมันและอร่อยมาก
ลักษณะเหมือนหนังสืบสวนสอบสวน ค่อยแค่ค่อยแงะแงะแงะ ทำไม
เนื้อไม่ไม่รู้นะแต่มันของแงะ เออมันได้ความแบบรู้
แบบนั้นจริงลองไปทานกันดูนะครับ

เจ้าแม่กวนอิมลาดพร้าววังหิน สี่
อยู่แถวนั้นแหละน่าจะหาไม่ยากนะ

ร้านต้มยำหัวปลาร้อยเอกบรรเทานะครับ
คือถ้าอยู่ในตลาดผมว่าไม่น่าจะหายาก

ก็บอกว่าน่ากินด้วยยังไงแวะไปดูนะคะ

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ